พ่อค้าแม่ค้าหรือว่าคนค้าขาย
เวลาจะรับเงินจากลูกค้าดูให้ดีซะก่อนว่ารับแบงค์อะไรมา
เพราะว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในร้านขายยา
มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็ทำทีทำท่าว่าเขาปวดหัว
ก็เลยมาซื้อยาพาราสองกระปุก
แต่ทีนี้เวลาจ่ายเงินจ่ายแบงค์ร้อย
แต่จะขอเงินทอนแล้วก็อ้างว่าเธอจ่ายแบงค์พันธุ์

ก็ต่อเมื่อได้มาเห็นภาพจากวงจรปิดนี้แล้วนะครับ
นี่คือภาพจากวงจรปิดในร้านขายยา
เขตเทศบาลเมืองบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะครับ
จับภาพหญิงสาวอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
เสื้อสีขาวแขนฟ้ากางเกงขายาวสีดำ
เดินเข้ามาที่ร้านขายยาแล้วครับแล้วก็วนไปวนมาอยู่สักพัก

หยิบยาพาราเซตามอลมาหนึ่งกระปุก

แล้วก็เดินไปอีกทีไปหยิบยามาเพิ่มอีกหนึ่งกระปุก
แล้วก็ควักแบงค์จ่ายให้กับเพศรัชกร
ซึ่งเพศรัชกรก็รีบหยิบแบงค์ใส่ลิ้นชัก
แล้วก็บอกราคาไปบอกว่าทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท
ลูกค้าคนนี้บอกว่าก็เมื่อกี้จ่ายแบงค์พันธุ์ไปไง
ก็ต้องทอนมาสิแปดร้อยสี่สิบห้าบาท
เพศรัชกรก็เอ๊ะเมื่อกี้จ่ายแบงค์อะไรนะ
เราก็รีบหยิบแบงค์ใส่ลิ้นชักไปซะแล้ว
ไม่ทันสังเกตดีว่าเป็นแบงค์สีเทาหรือแบงค์สีแดง
ก็ถามไปเอ๊ะเมื่อกี้เนี่ยคุณให้แบงค์ร้อยมาไม่ใช่เหรอครับลูกค้าก็เถียงต่อเนื่องนะฮะบอกว่าจ่ายแบงค์พันไปทีนี้มันมีลูกค้ามาต่อคิวอีกไงเภสัชกรก็ทำไงดีเนาะก็เลยจำใจ
คืนกลับไปให้กับลูกค้า แปดร้อยสี่สิบห้า บาท
ทีนี้ล่ะครับความไม่แน่ใจความสงสัยมันอยู่ในหัวตลอดเวลา
ก็เลยมาดูกล้องวงจรปิด
เสียท่าให้ลูกค้ารายนี้ไปซะแล้ว
เพราะลูกค้าจ่ายแบงค์ร้อยแบงค์สีแดงมานะครับ
ก็เลยเอาภาพนี้ไปเป็นหลักฐานแจ้งความกับสพบ้านบึง

แล้วก็เตือนภัยไปยังร้านค้าอื่นให้ระมัดระวังด้วยนะครับ
ลูกค้ารายนั้นก็เลยได้ไปทั้งยาสองกระปุก
แล้วก็เงินไปอีกแปดร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับ
แต่ว่าลูกค้าเอามาให้เพศสัตว์ละร้อยหนึ่ง